มาดูกันที่เรื่องดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
จากกล่องไม้ขีดไฟกล่องเล็กเท่านั้นเอง
แล้วก็เสียงแปดหลอดของน้องใบเตยนะคะ
คือน้องเขากลัวน้องเขากลัวจริง
ริงมีการจุดไม้ขีดไฟเป็นคลิปใช่ไหมหลายคนคงเห็นกันไปแล้ว
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์น้องค่อนข้างเยอะ
แต่คนซัพพอร์ตน้องก็เยอะเหมือนกันนะ
บอกว่าเข้าใจนะคนที่มันกลัวจริงมันก็กลัวนะฮะ
คือจะมาห้ามกันไม่ได้คนมันกลัวนะฮะ
ก็หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่ากลัวปลอมบ้างล่ะ
คนกลัวจริงเขาไม่แบบอย่างนี้หรอก
ถึงขั้นที่ว่าใช้คำรุนแรงว่าน้องเนี่ยดัดจริตนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานนะคะใบเตยเองก็ออกมาชี้แจงแล้วว่ากลัวจริง
แล้วส่วนตัวเธอเองเนี่ยเธอค่อนข้างมีเซนต์ในเรื่องแบบ
อุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเธอออกกองบ่อยเธอก็เคยเจออะไรแบบนี้มาบ้าง
น้องใบเตยนี่นะคะกลัวไฟจริงค่ะเอาไปฟังพี่แมนกันหน่อยจ้า
ทุกครั้งที่ผมจะให้เขาทำกับข้าวให้กินจุดแก๊สให้หน่อยกลัวไฟ
คือตอนแรกนึกว่าเขาแบบเฮ้ยทำไมทำเสียงแบบนั้นวะ
หลังเลยรู้ว่าเขากลัวจริงเขาเฮ้ยจุดแก๊สในบ้าน
ผมเฮ้ยเดี๋ยวถีบถีบถีบนะทำเสียงอย่างนี้

คือเป็นเขาจริงครับเราก็รู้ว่า

เตาแก๊สกลัวระเบิดแต่วันนั้นน่ะ

ในคลิปเหมือนกันผมก็ไปด่าเหมือนกันครับ

ดัดอะไรอย่างนั้นคือเขาเป็นคนแบบนั้น

เพราะรู้ว่าแฟนตัวเองกลัวจริงนะคะ

นะคะแล้วก็บอกว่าจะลดน้ำหนักให้เหลือสี่สิบอีกนะคะ
ทางฝั่งดีเจแมนบอกเลยว่านี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ห้ามไม่ได้ค่ะ
ซึ่งถ้าถามส่วนตัวแล้วแมนชอบผู้หญิงที่มีน้ำมีนวล
ก็ดีครับเพราะว่าเตยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว

นึกเจอบางวันก็ตกเย็นมาป๊าป๊าหนูอยากผอมแต่กินทุเรียน
ผมว่ามันมากไปนะมันผอม
ผมชอบเขาในแบบที่แบบว่ามีน้ำมีนวลผมเป็นคนชอบผู้หญิงมีน้ำมีนวล
ผมว่าเป็นในแบบกลางและแข็งแรงดีกว่า
บางทีผอมมากไปเนี่ยบางทีหน้ามืดเป็นลมเป็นแรงก็มี
ใบเตยฟังแล้วนะพี่แมนเขาชอบมีน้ำมีนัวนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นหุ่นตอนนี้ดีแล้วพอแล้วนะคะ